อดเขาก็ตายขาด

ให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ

ก็ เรียบร้อยครับ

เป็นจังใดคะเป็นจังใดคือคิ้วขมวด
คืออันอย่างคะน้องเคนคือตกใจบ่ค่ะตกใจ
เพลงจบก่อนเนอะที่ไม่พูดนี่กำลังซอกอยู่ป่ะค่ะ
ตกใจไง
เคนไม่ต้องตกใจครับเพลงมันจบก่อนแล้ว

โอเคแล้วโอเคแล้วตอนแรกตกใจนิดนึง

และเพลงนี้คือเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
น้องแคนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่นบาท
น้องแคนร้อง

ร้องได้ให้ดัง
ร้องได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

เก่งมากครับร้องได้ร้องได้ถูกต้องครับ

เอาล่ะน้องแคนเก่งมากครับ
ถ้าร้องได้แบบนี้รู้ไหมครับว่าเราจะได้อะไร

อันนี้เขามองข้ามช็อตไปแล้วนะฮะ

โอเคงั้นพี่ไม่ถามแล้วพี่บอกเลยละกันนะ

น้องแคนร้องได้ในเพลงนี้ครับ
รับแล้วครับ สี่หมื่นบาท
เพลงของคุณไม้พิรมพรนะครับบุญพลานะครับ
คุณพ่อกับคุณแม่มีหนี้อยู่เท่าไหร่นะคะ

มีหนี้อยู่สองแสนเลยนะแต่ว่าตั้งเป้ามาสี่หมื่นเนาะคุณพ่อเนาะ
ทำไมถึงตั้งเป้าสี่หมื่นถ้าถามคุณพ่อนิดนึง
เรา ประเมินดูความสามารถของลูกแล้ว

เพราะว่าไอ้ลิ้นเขานี่นะฮะกลับคำไม่ถูก
มันอาจจะไม่ถูกกับคำที่เขาร้องครับผม
เนื่องด้วยด้วยอายุของเขาการออกเสียง

ใช่ไหมครับแต่เราต้องเรา ประเมินคนของเราด้วยครับผมแต่มันก็ดูยาก

แต่สี่หมื่นนี่ก็ชื่นใจอยู่นะคุณพ่อนะ
ทีนี้แคนใครสอนน้องแคนร้องเพลงอะครับ

แม่สอนร้องเพลงเหรอเวลาแม่สอนแม่สอนยังไงบ้าง

คุณแม่จะเปิดเพลงให้ฟังแล้วก็บอกแคนว่า
แคนลองร้องตามซิอย่างนี้เหรอครับ

ก็ประมาณขวบกว่าๆจ้ะ
ทำไมคุณแม่ถึงคิดว่าเขาจะต้องฝึกร้องเพลงอะคะ

ตอนที่นอนที่เปรย์นะหนูก็เปิดให้ฟังทุกวันนะจ๊ะ

คือคนที่จะต้องสอนก็คือต้องร้องเพลงเป็น

ก็เปิดให้เขาฟังทุกวันทุกวันเขาก็

ตั้งแต่ขวบกว่าตอนนี้สี่ขวบแล้ว

เป็นคาราโอเกะได้ยี่สิบกว่าแล้วจ้ะ

เก่งนะเนี่ยสี่ขวบเนี่ย

อยากเป็นตำรวจทำไมถึงอยากเป็นตำรวจครับ

เราเจอผู้ร้ายแล้วเราจะบอกผู้ร้ายว่ายังไงครับ

กลับไปแล้ว

โอเคเราไม่เล่นก็ได้
ยังไม่คุ้นชิน

ภูมิใจอะไรในตัวลูกคะ
ภูมิใจที่เขามีความสามารถนะครับผม
เราก็ภูมิใจที่เขาเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายครับ
ไม่ขี้อ้อนไม่งอแงอะไร

เป็นถ้าเห็นแม่ร้องไห้แล้วเขาก็
จะร้องตามแล้วก็เขาจะเข้ามาพูดบอกว่า

จะทำอะไรให้แม่ทุกอย่างเขาบอกว่าอย่างนี้

เอ้ยมีลูกตอนแก่นะระวังนะ

น้ำหนักตัวเขาก็ สามพัน
แปดร้อยกรัม เกือบสี่ ใหญ่มาก โอ้โห ตัวใหญ่มาก นะฮะ เกือบสี่โล ร้องเสียงดัง
หน้านี่เต็มร้องเสียงดังเหมือนไม่ใช่เด็กแรกเกิดเลยครับ

ผมมาอุ้มอยู่อย่างเงี้ยผมก็ยิ้มคนเนี่ยโรงพยาบาลเขาว่า
ภูมิใจผลงานจังนะยิ้มตลอด
ก็สมบูรณ์แข็งแรงเฉลียวฉลาดอย่างที่เห็นนะ
ความจำดีร้องเพลงดีแล้วก็ยังมีใจอบอ้อม
อยากช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช้หนี้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเด็กสี่ขวบไม่น่าจะมายืนนิ่งตรงนี้ได้
ค่ะเห็นว่าพี่บีกับพี่ซีเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ของคุณพ่อ ครับ
แต่ก็เลี้ยงมาด้วยความรักความเอ็นดู
เหมือนลูกเราเลยครับก็ผมก็เคยมีลูกมาก่อน
ก็มาเห็นอยู่กับแม่เขาเขาอยู่อย่างนี้ก็นึกสงสารนะ
เราก็ตัดสินใจแล้วว่าเขามีลูกแฝด เราจะมาอยู่กับเขาเราจะรับผิดชอบตรงนี้ได้ไหม
เราจะยอมรับเด็กได้ไหมไม่ใช่ลูกของเรา
คือเราก่อนจะมาร่วมชีวิตกับแม่เขาผมก็ตัดสินใจแล้วเราต้องทำได้

ตอนที่มาเริ่มคบกับคุณแม่นี่บีกับซีเขาอายุเท่าไหร่ฮะ

โอ้กำลังขโมย นะฮะแฝดด้วย กำลังซนเลยล่ะครับ
พี่บีพี่ซีคุณพ่อชนะนี่เข้าใจดีไหม

พี่ซีล่ะครับพี่ซีนี่น่าจะไม่ธรรมดา

เรารู้ตัวเลยว่าเราช่างสนเหลือเกิน

จับทุ่มกันโครมโครม
ก็เรียกว่าเป็นครอบครัวที่

งานการก็ไม่ค่อยที่จะมั่นคงเท่าไหร่

แล้วทำไงครับคุณพ่อคุณแม่ คือบางวันเขาได้ไปวันคนละสิบห้าบาทอย่างเงี้ยเขาก็จะกินแค่สิบบาทหรือบางวันก็กินแค่ห้าบาทเขาก็มาหยอดกระปุกเขาไว้เวลาแม่ไม่มีให้เขาก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอาของผมเองครับแม่เขาก็ไปแค่ออมสินเขาไปโรงเรียนแทน

เพราะว่าอันนี้ก็เริ่มแบบ

ถ้าอะไรทำได้ก็จะช่วยที่บ้านทำ

รับทำอาชีพเสริมอะไรบ้างครับพี่บีพี่ซี

บางทีก็เก็บลำโพงครับ

คุณครูจ้างไปเก็บเครื่องเสียงแล้วมีเก็บอะไรอีก
เก็บกับข้าวครับที่มันเหลือ

แล้วเห็นบอกว่าไปรับจ้างเก็บขี้ไก่ด้วยใช่ไหม

ละสิบบาทแล้วเก็บรอบนึงได้กี่ถุง
บางทีก็เป็นสิบก็มีครับ
บางทีก็เป็นสิบถุงได้เป็นร้อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อย่างนี้ครูเขาจ้างคนอื่นด้วยไหม
หรือว่าจ้างเราคนเดียวน้องซี
บางทีก็จ้างเพื่อนมาด้วยครับ
แต่ว่าถ้าเก็บเครื่องเสียงก็มีพี่กับน้องเนี่ยค่ะ

ส่วนไข่ไก่กับขี้ไก่

และวีคนึงเก็บประมาณหนึ่งครั้งอาจจะได้

ก็อันนี้ก็ถือว่าเก่งมากนะพี่เป๊กปรบมือให้

ถ้าเป็นอย่างนี้นะเวลาใครเรียก

ด้วยความยิ้มแย้มพูดจาปลาใสดีนะ

แต่ที่สำคัญทำงานแล้วต้องตั้งใจเรียนด้วย
ก็ได้ทราบเรื่องราวทางบ้านนะครับ

เรียกได้ว่าทุกคนก็ช่วยกัน

ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ก็ช่วยกันทำมาหากิน
ก็รอวันที่ ฟ้าฝนเป็นใจนะฮะ
เดี๋ยวเราจะร้องกันอีกเพลงนึงฟังเพลงโจทย์

จะได้เอาเงินให้คุณพ่อคุณแม่ใช้หนี้นะ
แล้วก็เลี้ยงขนมคุณบีกับคุณซีกันสักหน่อยโอเคไหม

มาถึงเพลงที่สี่กันแล้ว
เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับ
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
มีเสียง ที่น้องแทนชอบเป่าด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้

เสียงเพลงคำแพงครับ เสียงเพลง
แล้วมีเสียงอะไรเมื่อกี้มีเสียงแคนด้วยใช่ไหม

ตัวช่วยก็ยังมีอยู่นะครับน้องแคน
เหลืออีกสองตัวเรายังไม่ได้ใช้นะ
ถ้าอยากใช้ก็ใช้ได้เพราะตอนนี้ใช้ไปแล้วตัวเดียวคือเพลงเก่ง
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
แคนครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ

อีกสองแผ่นป้ายในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

บ่ต้องใส่บ่ต้องใช้
เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ใช้ตัวช่วย

ครับ ครับผม
เพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่า
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
เขามีความหมายกับเจ้า จะมีความหมายตายเจ้าให้เขาปุดใจบุดกาย
ไอ้ก็ยอมได้ให้เจ้าได้คือกัน ก็หักสองคนโลดตอนนี้
โชคดีให้เป็นคนเจ้า โชคร้ายอายสิรับ

แต่ใจรักลังเฮลงดัง
แต่ที่นางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด
เจ้ากับบัวซา
นั่งห้องนอนให้ยอบซะซะใจจะฮก
น้องว่าเคยมองอยากซะ

ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลาย

เป็นจังไดน้องความฮัก
ปลาถึกกับดักหักหัวใจ
ติดกับดักฮักคนเดียว
ออกว่าได้

ร้องได้ให้ล้าน